ลักษณะโขนตัวพระจะคัดเลือกจากนักแสดงที่มีใบหน้ารูปไข่ จมูกสัน คมคาย โปร่งระหง และไหล่ลาดตรง
การรำโขนตามบทภาคเจรจาและบทร้องโดยมีขบวนท่าแทนคำพูดกริยาและอารมณ์นั้น
ตัวพระและตัวนางจะมีการรำใช้บทอย่างเดียวกันแต่มีส่วนที่ต่างกันดังนี้
การรำในบทพระจะใช้กล้ามเนื้อส่วนที่เรียกว่าเกลียวหลังให้หัวไหล่เปิดออกทำให้หน้าอกผึ่งผายยิ่งขึ้น
มืออีกข้างหนึ่งที่ไม่ใช้บทมักจะพักอยู่ในท่าเท้าสะเอว
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน